แต่เรื่องราวของไอ้ไข่ยังไม่ได้หมดแค่นี้เมื่อกี้ไปอ่างทองใช่ไหม
ไปต่อเลยสุโขทัยค่ะ
ที่วัดหนองทองเขาบอกว่าชาวบ้านเดินทางมา

เดินไปกระซิบข้างหูของไอ้ไข่อีกทีนึงด้วย
กลัวว่าขอในใจแล้วไอ้ไข่ไม่ได้ยิน

ก็เลยเดินไปกระซิบแล้วก็กลัวคนข้างหลังได้ยินเหมือนกัน

เป็นการย้ำเตือนพรที่ขออีกที

อันนี้เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชม

เดินไปกระซิบอีกครั้งเพื่อเป็นการตอกย้ำ

นอกจากนี้ชาวบ้านที่เดินทางมาที่นี่ต้องไม่พลาด

เขาจะไปดูจุดหมายปลายประทัดกัน

หลายคนเขาก็ไหว้ไอ้ไข่ก็จะต้องมีการจุดประทัด

แต่จุดหมายปลายประทัดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
จะให้ไปดูมันก็คงจะไม่เหมือนกันหรอก

ใกล้แบบนี้ชาวบ้านก็จะมาจากทั่วสารทิศแหละค่ะ

จังหวัดใกล้เคียงเองที่เดินทางมาเนาะ
ส่วนบางคนที่เขาได้รับโชคลาภกลับไป

น้ำแดงชุดทหารแล้วก็ของเล่นต่างมาถวายเป็นการแก้บน
อย่างที่เราเห็นกันว่าก็มีของเล่นมีของแก้บนวางเรียงรายถวายกันอยู่แบบนี้นะจ๊ะ
เป็นอีกหนึ่งที่เนาะที่หลายคนแวะเวียนไปกันในช่วงนี้สำหรับจะไปขอพรไอ้ไข่กัน